ชาวบ้านเนี่ยเขาอัดคลิปมีเสียงดังออกมาจากกุฏิเจ้าอาวาส
เป็นเสียงคนเหมือนกับคลั่งแล้วก็ตะโกนด่า

ชาวบ้านบางส่วนเขาบอกว่าช่วยดูแลหน่อยได้ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าอาวาสหรือเปล่าที่มีอาการคลั่งแบบนี้
คนบางกลุ่มไปกล่าวหาว่าท่านเนี่ยป่วยจิตเวช
ล่าสุดครับทางครอบครัวของเจ้าอาวาสออกมาบอกแล้วว่า
ใครมากล่าวหาทำให้เสียหายเดี๋ยวเตรียมจะดำเนินคดีกลับด้วย
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ

นี่คือเสียงที่ดังลั่นออกมาจากกุฏิเจ้าอาวาสเหรอคะ?
ใช่ครับชาวบ้านเขาเลยกลัวไงครับ
ตอนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็เลยพูดเสียงดังไม่ได้

แล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าเกิดว่าคนในกุฏิเจ้าอาวาสได้ยิน
หรือว่ารู้ว่ามีคนมาถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะถูกด่าด้วยหรือเปล่า

บอกว่าเป็นเสียงตะโกนดังลั่นออกมาจากกุฏิเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

เขาได้ทำหนังสือรายงานพฤติการ
ส่งถึงเจ้าคณะอำเภอประจันตคามนะฮะ
มีเอกสารหนังสือที่มีการ บันทึกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
แล้วส่งไปให้ยังเจ้าคณะอำเภอ
บวกกับผอสำนักพุทธในพื้นที่ปราจีนบุรี
คือเอกสารฉบับนี้ครับ
มีการรายงานพฤติการป่วยทางจิตเวชของเจ้าอาวาสนะ
แล้วก็มีการไล่เรียงข้อมูลรายละเอียดต่างๆ
แล้วก็ลงนามโดยตัวแทนของคณะกรรมการวัดนะฮะ

เจ้าอาวาสเนี่ยป่วยทางจิตเวช
ไม่อาจจะให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้
และอาจเป็นอุปสรรคต่อการบริหารงานของวัด
ควรได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง

ทำให้เกิดเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิป
เลยขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งแก้ไขปัญหา
จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกต่อไป
นอกจากเอกสารแล้วเขาประชุมกันด้วยครับ
มีภาพบรรยากาศในวงประชุมนะฮะ
ที่เนี่ยมานั่งล้อมวงคุยกันตัวแทนชาวบ้าน
มาร่วมพูดคุยกันที่สาราประชาคมของหมู่บ้าน

หลังจากที่ยื่นหนังสือส่งไปแล้วเรื่องยังเงียบอยู่

ตัวแทนคณะกรรมการวัดคือนายนัทพลเนี่ยบอกว่า

เขาเคยพยายามจะฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยนะครับ
แล้วหลังอารมณ์รุนแรงเกรี้ยวกราด
หนักเข้าถึงขั้นว่าขู่จะฆ่าคนอื่นด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลที่ตัวแทนของคณะกรรมการวัดบอกนะฮะ

กับคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับ
ตามตามคลิปวีดีโอต่างที่ที่บันทึกได้นะครับ

ถึงความปลอดภัยของชุมชน

หรือว่าคนที่ทำงานอยู่วัดนะครับ
จากคลิปล่าสุดเนี่ยท่านก็มีเปลยคำพูดออกมาว่า

เอกสารที่ส่งไปแล้วก็ผลการประชุมของชาวบ้าน
แล้วก็ตัวแทนเนี่ยเขาก็เห็นตรงกันว่าอยากจะให้
นิมนต์เจ้าอาวาสรูปดังกล่าว
ไปตรวจร่างกายตรวจสภาพจิตใจ
เพื่อจะได้บำบัดรักษาตามขั้นตอน
อันนี้คือในมุมของตัวแทนคณะกรรมการวัด
แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนนะฮะ

ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
เราไปเจอกับ ญาติ ของเจ้า อาวาสครับท่านเป็นอุปชาที่บวช
จ่าสิบเอกวิมลโสตการอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วก็เมียของเขา
เป็นพี่ชายแล้วก็พี่สะพ้ายของเจ้าอาวาส
ยืนยันว่าเจ้าอาวาสไม่ได้ป่วยจิตเวทครับ
แต่ยอมรับก่อนหน้านี้ท่านเคยมีอาการอาภาษณ์คือ
หนักเลือดคลั่งในสมองแต่ก็รักษาหายแล้ว
โดยที่มีน้องสาวเนี่ยเป็นพยาบาลคอยดูแลเรื่องการฉันยา

ไม่เคยขาดยาจนอาการคลั่งแบบที่เป็นข่าว
อันนี้คือพี่ชายแล้วก็พี่สะพ้ายยืนยันนะครับ
ส่วนเรื่องเสียงดังที่เอะอะโวยวายดังเล็ดรอดออกมาจากกุฏิเนี่ย
อันนี้บอกว่าเป็นปกติของท่านเจ้าอาวาส
พื้นเพท่านพูดจาเสียงดังอยู่แล้ว
เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในมุมของญาติเจ้าอาวาส
มองว่าอาจจะมาจากบุคคลที่ไม่หวังดีหรือเปล่า
ต้องการทำให้เจ้าอาวาสนั้นแปดเปื้อนเสื่อมเสียไหม
ต้องการให้ท่านกระเด็นหลุดไปจากตำแหน่งเจ้าอาวาสหรือไม่

ให้ท่านอยู่ที่วัดนี้ เขาเจตนาอย่างนี้เขาจะขับไล่ท่านหลายครั้งแล้ว ให้ เกียรติท่านไงเขา ไม่ นิมนต์ท่าน มานั่งไงค่ะ เอออ่า ก็ท่านเป็นเจ้าอาวาสก็ ต้องเออ เหมือน กับ ลูกไม่ดูแลไม่นับถือพ่อแม่ จะขับไล่หลายครั้งแล้ว แต่ นี่เขาไม่ เขาไม่ ให้เกียรติเลย คือว่า สร้างหลวงปู่ทวดนี่ เขาก็ไม่นิมนต์ไปนั่งปก เจ้า พระเจ้า แล้วแล้วแล้ว ท่านจะไม่ข้า ว่าบีบ

เขาว่าเขาทำว่าให้พวกกรรมการวัดเนี่ย

ปากปากว่านับถือพ่อแม่
ว่านับถือแต่เวลามองมองหลวงพ่อเนี่ย ไม่

ทางจิตเวชอะไร หนังสืออะไรท่านก็เก่งหมดน่ะ

ไม่ป่วยจิตเวชไม่ ไม่ฮะไม่ไม่ไม่

มันหายแล้วตอน นี้ น้องสาวเป็น ยัดเยียดเขา ยัดเยียดให้ท่านเป็น

ว่าท่านไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ เจ้า วาดได้ บทสวดมนต์ ปาฏิโมกข์นี่ท่านได้หมด ท่านก็ จำ ได้หมดสวดมนต์อะไรได้ ปกติ หมดไง นี่คือสิ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยไปสอบ เป็นอุปัชฌาย์ที่ บวชให้ก็
ถามมาล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองนะฮะ

ญาติบอกว่าจะขอเอาเรื่องถึงที่สุด
กับกลุ่มคนหรือบุคคลใดก็ตาม

ในเบื้องต้นก็เห็นว่าไปแจ้งตำรวจแล้วด้วย

ถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจง

เดี๋ยวมีรายงานให้ทราบต่อไปแน่นอนฮะ